คุณผู้ชมคะเรื่องเงินมันไม่เข้าใครออกใครจริงนะเพราะฉะนั้นเวลาไปซื้อของขายของอะไรยังไงเนี่ย
คือแลกเปลี่ยนกันเลยให้จบตรงนั้นเนี่ยดีที่สุด เราเห็นหลายเคสนะคะ เรื่องกรณีซื้อลอตเตอรี่
แล้วเหมือนกับว่าเซ็นจองไว้ป้าภัยมณีนี่ยังไม่จบเลยนะ
ยังหาไม่เจอนะครับล่าสุดค่ะเป็นแม่ค้าขายลอตเตอรี่ในตลาดวัดเกาะเขตสายไหมนะคะ
คือให้ลูกค้าที่รู้จักกันดีรู้จักกันมาตั้งแต่เด็กเซ็นลอตเตอรี่ไว้ตั้งแต่พฤศจิกายน
หนึ่งหมื่นบาทเอ๊ะผ่านมาสี่เดือนแล้วทำไมเขาไม่มาจ่ายเงินเรานะ
ก็เลยไปตามนะคะจะแบบทวงเงินนี่แหละสุดท้ายโดนลูกค้าค่ะยกพวกมารุมทำร้ายบาดเจ็บไปเลยนะคะ
นี่ค่ะ อารวาสเถียงกันลั่นเลยนะคะ ในคลิปเนี่ยมีกลุ่มผู้ก่อเหตุเป็นผู้ชายแล้วก็ผู้หญิงอยู่ประมาณ ห้าถึงหก คน
ส่วนแม่ค้าลอตเตอรี่ที่ถูกรุมทำร้ายคือนางสาวจีราพรเกรดการนะคะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นหน้าร้านสะดวกซื้อหน้าวัดเกาะ
ค่ะนางสาวจิราพรเนี่ยกระดูกนิ้วก้อยซ้ายหักแล้วก็แขนซ้ายกระดูกร้าวเลย
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นก็เป็นเพราะว่าหนึ่งในกลุ่มผู้เกาะเหตุเนี่ยเซ็นซื้อลอตเตอรี่กับนางสาวจิราพร
นายสิริเดชสุขกร่ำสามีของนางสาวจิราพรก็บอกว่า สิบหก มีนาคมที่ผ่านมาเนี่ย
เห็นคู่กรณีมาซื้อลอตเตอรี่แผงฝั่งตรงข้ามก็จำได้ว่าเอ้ยงวดตั้งแต่พฤศจิกายนหนึ่งหมื่นบาทเนี่ย
เขายังไม่จ่ายเราเลยนี่นะ เจอกันพอดีไปทวงซะหน่อย แต่ปีที่แล้ว
จังหวะที่เดินข้ามไปหาเนี่ยคือคู่กรณีขึ้นรถกำลังจะขับออกไปพอดี
ตเตอรี่ให้กับลูกค้าไปเคาะกระจกรถบอกว่าเออลงมา
ลงมาเคลียร์เรื่องเงินกันหน่อยแล้วก็บอกไปเคลียร์กันที่สถานีตำรวจเลย
แต่ว่าฝั่งคู่กรณีไม่ยอมแล้วขับรถออกไป
หลังจากนั้นสี่สิบนาทีให้หลังค่ะ
คู่กรณีกลับมาใหม่แต่ไม่ได้กลับมาจ่ายเงินนะคะ
มาพร้อมพวกอีกห้าคนแล้วก็รุมทำร้ายเลย
เอาหมวกกระน็อกมาฟาดใส่เขา
เป็นจังหวะที่ภรรยาเขาเอาแขนมาบังเอาไว้
กระดูกแขนซ้ายก็เลยร้าวเลย

ก๊อกก๊อกบอกว่าเดี๋ยวไปใช่

คุยกันที่สอนอหลังหวยออกถูกต้อง
ซึ่งเขาก็จะรู้แล้วแหละว่าอ๋อเพราะว่าเขาติดหนี้เราใช่
ใช่เขาก็ต้องรู้อยู่แก่ใจว่ามันคืออะไร

กลับมาก็คือพี่ก็ยังอยู่แผงอยู่ เราก็เราก็ขาย
เราก็ขายของเราอยู่ตรงนี้ครับผมใช่ครับ
เขาก็พาพาพวกพาพวกมาลุมมารุมทำร้ายเราครับผม

บอกว่าจริงแล้วเนี่ยไม่เคยมีปัญหากันมาก่อนเลยนะ

ก่อนหน้านี้เคยเซ็นลอตเตอรี่เอาไว้งวดก่อน แปดพัน บาท

มีงวดนี้หายเงียบไปเลยสี่เดือน
ตั้งแต่พฤศจิกายนนะคะซึ่งปกติแล้วเนี่ยเวลาให้เซ็นซื้อ
ลอตเตอรี่เนี่ยเธอจะให้เซ็นแบบงวดชนงวดสิบหก
มีนาหรือว่าหนึ่งเมษาอะไรอย่างนี้ก็คือจะต้องไม่เกิน
ไปกว่านั้นน่ะแต่คู่กรณีคนนี้รู้จักแล้วก็เคยเห็นกันมาตั้งแต่เด็กไง งวดที่สองเอง งวดที่สองครั้งแรกเป็นยังไงครับ ครั้งแรกคือจ่ายรู้หน้าที่ค่ะพอถึงกำหนดแล้วคือจ่าย อันนี้คืองวดที่สองค่ะที่เขาเซ็นลอตเตอรี่ไปก็คือที่เขาเซ็นไปใช่ไหม
จะให้เขาไปจ่ายสมมุติหวยออกวันที่หนึ่งเราให้เขาจ่ายวันที่หนึ่งหรือก่อนหน้าวันหนึ่งแต่เราคือจะบวกไปสิบบาท นึกออกไหมคะเพราะว่าเป็นเป็นงานชนใช่เหมือนเป็นชนงวดเพราะว่าเราขายหน้าร้านคือเงินสดไงคะโทรไปเขา

เหมือนกับเขาออกไปแล้วเหมือนเขาบล็อกแล้วอะค่ะ

ก็กลัวเหมือนกันนะเพราะว่าเขาเล่นขู่ฆ่าฆาตอย่างนั้น
ขู่บอกว่าเดี๋ยวจะเอาระเบิดมาลงอะไรอย่างนี้

ผู้ช่วยสสเขตสายไหมรับเรื่องร้องเรียนไปแล้วนะคะ

ให้มาติดตามกลุ่มผู้ก่อเหตุดำเนินคดี
แล้วก็ย้ำว่าเขตสายไหมเนี่ยไม่ได้มีผู้มีอิทธิพลอะไร
ที่จะใช้ความรุนแรงในการแก้ปัญหาหรอก
เรื่องต้นค่ะทางตำรวจสถานีตำรวจนครบานสายไหม
บอกว่าผู้ก่อเหตุย้ายที่พักอาศัยออกไปจากพื้นที่แล้ว
ตอนนี้ชุดสืบกำลังแกะรอยกลุ่มผู้ก่อเหตุ